ท่านผู้ชมครับท่านที่อยู่ที่นครพนมพื้นที่ของวัดพระธาตุพนม
ค่ะหรือท่านที่เคยไปไหว้พระไปไหว้พระธาตุพนม
ไปเที่ยวชมที่นั่นเนี่ยลองพูดคุยกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
เพราะวันนี้มันมีกรณีปัญหาเกิดขึ้น
เนื่องมาจากการจัดระเบียบร้านค้าร้านขายที่อยู่หน้าวัด
อยู่ตรงแบบประตูทางเข้าวัดเลย

คือวันนี้ทางวัดเนี่ยเขาไปแจ้งกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
บอกมติของคณะกรรมการวัดไม่ให้ขายแล้วนะ

บอกมติของคณะกรรมการวัดไม่ให้ขายแล้วนะฮะ

แม่บอก เออพูดจริง
เดือนใคร ผู้ใช้อำนาจ
อะไรมาขับไล่ประชาชนตรงนี้

พ่อค้าแม่ค้าขายดอกไม้ขายลอตเตอรี่ขายหลายสิ่งหลายอย่าง
อยู่ที่บริเวณหน้าวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ลุกฮือต่อต้านมติของคณะกรรมการวัด
ที่มาแจ้งว่าต้องจัดระเบียบการค้าการขาย
เพื่อผลักดันวัดเข้าสู่การเป็นมรดกโลก
เนื่องจากปัจจุบันยังมีการค้าขายที่ไม่เป็นระเบียบ
แล้วพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ไปยัดเยียดสินค้า
ให้กับญาติโยมให้กับนักท่องเที่ยว

ที่ว่าบังคับขายจอดรถปุ๊บเจอปั๊บ
ทูบเทียนพวงมาลัยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นี่เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับ

เขาบอกเขาไม่ยอมเขาขายมาเป็นสิบปี
แต่ทางคณะกรรมการวัดบอกว่าจากการตรวจสอบข้อมูล
พบว่ามันมีผลประโยชน์เกี่ยวกับกลุ่มมาเฟีย
ที่มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่เบื้องหลังบรรดาพื้นที่ค้าขายตรงนี้ด้วย
แต่พื้นที่ตรงนี้มันคือพื้นที่วัด

ถูกต้องแล้ววัดเนี่ยกำลังได้รับการผลักดัน
ขึ้นสู่การเป็นพื้นที่มรดกโลก
ปล่อยให้มีการแอบแฝงหาผลประโยชน์
หารายได้จากนักท่องเที่ยวแบบนี้ไม่ได้
ก็ถูกต้องล่ะมันมีนานมาเป็นสิบปี

ทางวัดบอกนี่ฮะพื้นที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร

ใช่ค่ะก็เพิ่งไปขอคำมากรรมกับหมอปลาคุณน้ำฟ้า
แล้วก็มีทนายอีกท่านหนึ่ง
ของท่านเจ้าวาดวัดคดีเก่าเคลียร์ไปแล้ว
ทีนี้ทนายอนัญชัยเนี่ยทนายกองทัพธรรม
เนี่ยอีกฐานะหนึ่งคือวัยยาวัชกรของวัด
และเป็นประธานดูแลผลประโยชน์ของวัดพระธาตุพนม
นี่ฮะวันนี้ทนายอนัญชัยต้องออกมานี่เลย

นี่ฮะลงพื้นที่จัดระเบียบ
ร้านค้าร้านขายที่หน้าประตูทางเข้าวัดเลย
ก็อย่างที่เห็นบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ไม่พอใจ

เขาทำมาหากินมานานเป็นสิบปี
อยู่ดีมาไล่ได้ยังไงใช้กฎหมายอันไหนยังไง

เขาบอกเขาจะขายเขาจะขายที่เดิม

ผม จะให้ไปขายอยู่ริมโขงคนจะไปไหมครับ จะขายไหม ถ้าถ้าจัดระเบียบแล้วก็เป็นข้อกฎหมายเราทำตามไหมครับ ถ้าจัดระเบียบเขาเขาไม่จัดครับ เขาไม่เคยจัดให้เลยประชุมไม่มี
แต่วันนี้มันเป็นมติของคณะกรรมการวัด
ท่านผู้ชมครับทนายอนัญชัยก็เลย

ถึงขั้นมีการมาต่อว่าด่าทอเนี่ยทนายอนัญชัยบอกอย่างนี้ก็ต้องดำเนินคดีนะ
จะมีสิบมีร้อยคนก็ต้องดำเนินคดี
ความผิดก็คือบุกรุกที่ธรณีสงฆ์และไม่ทำตามระเบียบสำนักงานพระพุทธศาสนา
นายนัญชัยยืนยันว่าพื้นที่บริเวณตรงนี้ที่เขามาขายของ
เนี่ยหน้าวัดพระธาตุพนมเนี่ยนี่คือพื้นที่ของวัดพื้นที่ธรณีสงฆ์
ทุกอย่างต้องเป็นไปตามระเบียบของวัดนะต้องดำเนินการโดยไม่ขัดต่อระเบียบ
การค้าขายที่วัดจะกำหนดถ้าใครฝ่าฝืนก็ต้องถูกดำเนินคดี
ที่พ่อค้าแม่ค้าไม่พอใจมาด่าทอเจ้าหน้าที่เนี่ยตะโกนเออะโวยวาย
นี่ก็ผิดอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะฮะขัดต่อระเบียบการค้าของวัดด้วย
ขอยืนยันว่าไม่ใช่การรังแก่พ่อค้าแม่ค้าคนค้าคนขาย
แต่นี่เป็นการจัดระเบียบวัดตามกฎหมายนะต้องสร้างภาพลักษณ์ต่อการท่องเที่ยว
จัดพื้นที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย หากคนไหนไม่ปฏิบัติตาม
ก็ต้องถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
บุกรุกที่สาธารณะ บุกรุกที่วัดครับ ผมแจ้ง
ความดำเนินคดีหมดแล้ว นะครับตำรวจดำเนินการ

ตำรวจช่วยดำเนินการข้างล่างครับไม่ให้มีการขาย
ของรวมถึงข้างๆด้วยนะครับ เพราะว่าผมดำเนินคดีข้อหาบุกรุก
คือพอเราเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ค ของทนายอนัญชัยนะคะก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
มาจากพ่อค้าแม่ค้ากว่าร้อยคนเขามาขายของทั้งภายนอกและภายในบริเวณวัดพระธาตุพนม
โดยเฉพาะหน้าประตูทางเข้าซึ่งก็มีการแจ้งเตือนจากคณะกรรมการวัดหลายครั้งแล้วว่าให้ออกไป
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก่อดีในอำเภอก่อดีมาร่วมเจรจาก็ไม่สำเร็จ
นี่ทนายอนัญชัยโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก ภาพแบบนี้เลย
เนี่ยก่อนจะจัดระเบียบกันวันนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
นี่คือหน้าประตูทางเข้าวัดถูกไหมข้างหน้าที่เห็นไกลนั่นคือทางเดิน
พอท่านมาถึงเนี่ยท่านเจออย่างนี้เลยแล้วก็มีสินค้านู่นนี่นั่นเข้ามาถึงมือ
ใช่ ผู้ว่ามาเจรจาก่อนแล้วนายอำเภอเจรจาก่อนแล้วไม่สำเร็จ
หาที่ให้ขายใหม่ก็ไม่เอาประชาชนเขาก็เกิดความยากลำบาก
ที่จะเข้าไปสักการะองค์พระธาตุพนมแล้วก็สร้างความลำบากให้กับพระภิกษุสามเณร
จะปฏิบัติกิจของสงฆ์ด้วยทนายอนัญชัยบอกพอห้ามแล้วไม่ฟัง
ก็ต้องใช้กฎหมายนี่แหละแต่ว่าล่าสุดนะคะ อาจจะเป็นข่าวดีพี่อุ๋ย
เป็นยังไงฮะ เพราะว่าทนายอนัญชัยเนี่ยมีการประสานตำรวจและฝ่ายปกครอง
ลงพื้นที่เจรจาหาทางออกกับพ่อค้าแม่ค้า
จนสุดท้ายเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็ยอมถอยนะคะ
แล้วก็ไปขายของในพื้นที่ที่ทางวัดเขาจัดสรรให้ชั่วคราว
โดยพ่อค้าแม่ค้าเองเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้จะเจตนาประท้วงให้เสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวอะไรเลย
แต่ที่ออกมาประท้วงเพราะเขาเองก็ไม่พอใจที่ถูกไล่ที่
แล้วก็ไม่พอใจพื้นที่จัดสรรที่มันอยู่ไกลจากตัววัดมากที่บอกไปอยู่ริมโขงนู้นเนี่ย
ขายมันก็ไม่ดีพอยอดขายไม่ดีเขาขายไม่ได้แล้วเขาจะเอาอะไรกินน่ะ
เขาก็บอกขอชี้แจงหน่อยไอ้กลุ่มมาฟงมาเฟียอะไรเบื้องหลังเขาไม่มี

เข้ามาตั้งแต่หน้าหอพระแก้ว ท่านเป็นถึงคนมีการศึกษาสูงที่สุดคือท่าน ท่านทนายความคนนี้นะมีการศึกษาสูงที่สุดแต่ท่านด่าคนที่หน้าหอพระแก้ว มันสมควรไหม ครับ
นายอนัญชัยบอกเขาก็ทำตามหน้าที่ในฐานะประธานบริหารผลประโยชน์ของวัด
แล้วก็เป็นตัวแทนมูลนิธิกองทัพธรรมที่จะดูแลความเป็นธรรมให้วัดทั่วประเทศ
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าที่ออกมาประท้วงเนี่ยทนายอนัญชัยบอกก็เข้าใจนะแต่พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องเข้าใจการจัดระเบียบของวัดด้วยเหมือนกัน
เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมไม่ได้เกิดประโยชน์แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้น
เรื่องต้นตอนนี้เนี่ยวัดบอกว่าจะจัดพื้นที่เหมาะสมให้เร็วที่สุด
และเรื่องการแจ้งความตอนนี้ทนายอนัญชัยแจ้งความกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าอยู่ประมาณสิบราย
เกี่ยวกับการบุกรุกพื้นที่ธรณีสงฆ์
แต่ถ้ายอมปฏิบัติตามเงื่อนไขเนี่ยเขาก็จะถอนแจ้งความให้